ตกลงแล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนเพราะนี่คือของกลางที่สำคัญทางคดีเป็นหลักฐานสำคัญมากนะคะ
ย้ายมาสามที่แล้วอะค่ะคุณผู้ชมเมื่อคืนนี้ย้ายอีกแล้วนะคะ
เดี๋ยวมาไล่เรียงกันดูหน่อยว่าตั้งแต่แรกจนที่ที่สามเนี่ยย้ายไปอยู่ตรงไหนยังไงบ้าง
แต่ประเด็นสำคัญก็คือตำรวจไม่อยากจะให้คนที่ไม่เกี่ยวข้อง ครับ
ไปที่เรือลำนี้ค่ะก็ต้องกั้นเอาไว้แบบนี้เลยล้อมเอาไว้แบบนี้นะคะ
ของปอหรือนายตะนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์เป็นเรือลำที่คุณแตงโมล่องไปกับเพื่อน
แล้วก็ตกน้ำจนเสียชีวิตเนี่ยนะคะเป็นวัตถุพยานสำคัญทางคดี
พอตรวจเก็บลายนิ้วมือแฝงวัตถุพยานอื่นของเรือไปแล้วเนี่ยค่ะ
ก็ต้องมีการย้ายไปเก็บเอาไว้ให้ดีคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะ
ว่าหลังจากวันที่เกิดเหตุเกิดเหตุยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
ครับ ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์เรือลำนี้อยู่ที่อู่ เอ็น บี ซี อ่า
ที่อำเภอเมืองนนทบุรี จากนั้นนะคะสามมีนาคม
ตำรวจอายัดเรือสปีดโบ๊ทลำนี้แล้วย้ายย้ายไปเก็บเอาไว้ที่สำนักงานแขวงทางหลวงชนบทนนทบุรี
บริเวณใต้สะพานเจษฎาบดินนะคะที่อำเภอเมืองนนทบุรีแทน
ช่วงทุ่มครึ่งคืนที่ผ่านมาย้ายอีกแล้วรอบที่สามแล้วนะคะ
ย้ายเรือสปีดโบ๊ทเป็นครั้งที่สามไปเก็บรักษาไว้ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี
แล้วก็กั้นล้อมเอาไว้เลยห้ามคนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าใกล้ค่ะ
นี่นะคะ ใช่ค่ะ สามรอบแล้วนะฮะ
อ้าวใครไม่เกี่ยวข้องก็อย่าไปเข้าใกล้นะ ใช่ค่ะ